คุณผู้ชมมาดูกันต่อข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าขอ happy birthday ให้กับนางเอกชื่อดังคนนี้นะคะ
น้องแมทพิรณีนั่นเองค่ะวันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดของเธอสามสิบสองปีแล้ว
นะคะซึ่งสวยเสมอแล้วก็แฮปปี้มากจริงนะคะ
เธอปังมากขึ้นเรื่อยๆทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักนั่นเองค่ะ นี่ไงเข้าเรื่อง
ที่สำคัญวันสำคัญแบบนี้นะคะหวานใจค่ะคุณสงกรานต์เตชะนรงค์ค่ะ
ไม่พลาดแน่นอนนะคะส่งคำอวยพรวันเกิดให้เธอคุณสงกรานต์โพสต์ภาพนี้นะคะ
ภาพคู่ที่เธอไปเที่ยวด้วยกันต่างทริปนู่นนั่นนี่เนี่ยแหละคุณผู้ชม
หลายช็อตด้วยกันนะคะพร้อมเขียนคำโวยพรน่ารักเชียวนะคะ
บอกว่าสุขสรรค์วันเกิดนะจ๊ะคุณขอให้มีความสุขมาก
วันเกิดปีนี้อดไปเที่ยวด้วยกันเลยเดี๋ยวสถานการณ์ดีค่อยไปเที่ยวด้วยกันใหม่นะ
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าติดของขวัญไว้ก่อนนะคะ อีก สอง อาทิตย์จะมอบ
จะไปมอบให้นะเลิฟอยากรู้ว่าเป็นอะไรคุณผู้ชม
นะคะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะแต่ที่แน่นะคะ
คุณพลอยหอวังมาเลยนะคะเข้ามาอวยพรให้แมทนะคะ

จากเสร็จรายการแล้วปุ๊บสงสัยพลึบเลย

เฟอร์บงเฟอร์บี้นะคะโอ้โห
บันเทิงไทยรัฐก็ขอ happy birthday น้องแมทด้วยนะคะ